ส่วนเรื่องของการเก็บอัฐิของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับ

เรายังมีการนำเสนอก็คือที่วัดราชสามัคคีคุณผู้ชม
นี่ฮะ มีการทำพิธีเก็บอัฐิของคุณครูแล้วก็เด็ก
ที่บริเวณนี้ฮะเชิงตะกอนเผาศพ
ซึ่งการเก็บอัฐิเป็นไปตามประเพณีอีสาน
โดยจะให้พระเนี่ยท่านเก็บอัฐิเป็นอันดับแรกนะครับ
จากนั้นก็ตามด้วยญาติทยอยมาเก็บอัฐิ
โดยจะใช้ผ้าตะข่ายกรองเศษเท่าฐาน
แล้วก็ใช้น้ำอบน้ำหอมที่เตรียมมาพรม
จากนั้นก็จะนำอัฐิบรรจุใส่โกรธ

ส่วนอัฐิที่เหลือนะครับจะใส่หม้อดินไปฝังตามประเพณีท้องถิ่น
คุณผู้ชมครับปกติชาวอีสานจะไม่นิยมนำไปลอยอังคารนะครับ
และหลังจากเก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลสวดบังสุกุล

แล้วก็จะมีการถวายพัฒนาหารแด่พระสงฆ์นะครับ
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้คุณครูแล้วก็เด็ก
ช่วงที่เก็บอัฐิผู้สึกข่าวเห็นครอบครัวของน้องฝาแฝดฮะ ครับ
มาเก็บอัฐิกันตั้งแต่เช้าเลย
แล้วมีสุนัขคู่ใจของน้องทั้งสองคนมาด้วย
ชื่อเจ้าน้ำตาลนี่ครับไอ้เจ้าน้ำตาลน้ำตาลจริง
ริงขนมันสีน้ำตาลทั้งตัวเลย
เป็นสุนัขตัวผู้ครับอายุสี่ปีเสร็จ
ครอบครัวเล่าบอกว่าไอ้น้ำตาลเนี่ยนะมันผูกพันกับน้องฝาแฝดมาก
กลับจากโรงเรียนเราจะเล่นกันทุกวัน
เวลาน้องฝาแฝดกลับจากศูนย์เด็กเล็กนะนะฮะที่ผมบอกมันจะวิ่งไปรับ
หลังจากน้องฝาแฝดเสียชีวิต เจ้าน้ำตาลเนี่ย
มันมานอนเฝ้าอยู่ข้างสาราที่ตั้งบำเพ็ญกุศลทุกวันครับ
ซึ่งเมื่อคืนวันเผานะคุณผู้ชมไอ้น้ำตาลเนี่ย
มันวิ่งหา วิ่งหาน้องแฝดแล้วมันหอนหอนหอนตลอดอืม ค่ะ
นะครับ ใช่ค่ะ นี่คือบรรยากาศที่วัดราชสามัคคี ซึ่งมีการเผาร่างทั้งหมด สิบเก้า ร่างถือว่าเยอะที่สุดเลยนะคะ ทีนี้ดูอีกวัดหนึ่งบ้างคุณผู้ชม ครับ
วัดศรีอุทัยค่ะช่วงเช้าเมื่อวานก็มีการเผาร่างสุดท้ายในเตาเผาไฟฟ้า
ก็เป็นร่างของนายวีรชนบุญวิเทียนอายุสามสิบเอ็ดปี อืม
เป็นพนักงานกองช่างของอบตอุทัยสวรรค์แล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมฟุตบอลหนองบัวลำพู เอฟ ซี นะคะ
แล้วก็วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เผาศพด้วยเตาไฟฟ้าเก้าร่าง
ร่างสุดท้ายเนี่ยเผาเสร็จก็เช้าเลยค่ะหกโมงเช้า ครับ
แล้วก็เรื่องของทีมฟุตบอลหนองบัวลำพูเอฟซีเนี่ยคือในทีมเขาก็มีการคุยกันนะว่าจะร่วมกันไว้อะไร
ใส่ชุดสีเทาสีดำในการลงแข่งขันเป็นการไว้อาลัยค่ะ
ส่วนที่วัดที่วัดเนี่ยก็ยังมีการห่อผ้าดิบสีขาวที่บรรจุเป็นอัฐิของผู้เสียชีวิต
ฝากเอาไว้ที่วัดสามห่อเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยบอกว่าญาติญาตินะฝากอัฐิเอาไว้
ระหว่างที่จะรอทำบุญอุทิศส่วนกุศลด้วยนะคะนี่ทั้งสามห่อนี้ ครับ
สลับมาดูที่วัดเทพมงคลพิชัยครับญาติญาติก็เดินทางมาทำพิธีเก็บอัฐิเช่นกัน
นำถาดอาหารคาวหวานนะครับมีน้ำดื่มแล้วก็ขนมมาด้วย
และญาติญาติก็ใช้ผ้าขาวห่ออาถิแล้วก็นำหม้อดินที่จัดเตรียมมาครับ
จะมีหม้อดินที่เขาเอามาวางเรียงกันที่หน้าเตาเผาเลยนะครับทั้งสามเชิงตะกอน
และทำพิธีทางสงฆ์ครับก่อนจะนำอัฐิบรรจุใส่โกศ
จากนั้นพระสงฆ์ได้สวดให้พรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผู้ล่วงลับ
โดยได้โยงสายสินไปที่หม้อดินด้วยนะครับซึ่งบรรจุอัฐิของผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
จากนั้นญาติญาติได้เรียกชื่อผู้ล่วงลับมารับส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วย
หลังทำพิธีเสร็จญาติของผู้เสียชีวิตก็มาเก็บถาดอาหารแล้วก็จุดธูป
มีเลขก้านทูบด้วยนะครับ มีเลขก้านทูบด้วยก็ญาติญาติก็คือฮาพอสมควร
และชาวบ้านทราบข่าวก็มาขอดูตัวเลขเหมือนกันจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับ
หลังจากเก็บอัฐิแล้วนะครับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะฮะนะครับ
ก็ทำพิธีตามความเชื่อของคนอีสานก็คือพิธีโปรยเหรียญในเท่ากระดูกสามสิบสองเหรียญ
ครับ ชาวบ้านที่มาช่วยงานเล่าบอกว่าตามประเพณีของชาวอีสานเนี่ย
การเก็บอัฐิจะต่างจากพื้นที่อื่นโดยจะนำอัฐิมาปั้นเป็นหุ่นครับ
ไว้ที่หน้าเตาเผาเชิงตะกอน จากนั้นจะโปรยเหรียญสามสิบสองเหรียญ
ทำแบบนี้เลยนี่ฮะเราทำกราฟิกให้ดูครับ
ถ้าคนไม่เคยเห็นจะเป็นลักษณะแบบนี้ เท่ากับอวัยวะทั้งสามสิบสอง ครับ
อืมซึ่งหลังจากทำพิธีสงฆ์แล้วนะครับต้องมาเก็บเหรียญทั้งหมดนี้
กลับไปถวายวัดความเชื่อเป็นยังไงคือความเชื่อถ้าทำเช่นนี้เนี่ยนะ
ผู้เสียชีวิตจะไปเกิดใหม่ แล้วจะมี อวัยวะครบทั้งสามสิบสองสมบูรณ์
ค่ะ หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์ทั้งหมดแล้วนะครับ
ญาติก็นำเท่ากระดูกที่เหลือเนี่ยไปฝังไว้ในป่าช้า
ในพื้นที่วัดนั่นแหละหรือจะนำไป ลอยในแม่น้ำ
แล้วแต่ครอบครัวจะพิจารณานะครับ ส่วนศพที่ยังไม่เผาตอนนี้
ก็ยังมีศพของพ่อลูกนะครับที่ญาติเนี่ย
นำร่างจากวัดเทพมงคลพิชัย กลับไปบำเพ็ญกุศลต่อที่บ้านในพื้นที่
บ้านโพค้ำตะบนกุฎแห่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีการสวดอภิษฐรรมไปแล้ว
เป็นคืนที่สอง แล้วจะมีพิธีชาปนกิจที่
วัดมัชชิมโพธิการามในวันนี้เวลาบ่ายโมงฮะ ขณะที่แม่และญาติญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
เตรียมเสื้อผ้าของเล่นชิ้นโปรดนำมาวางไว้บนโลงศพเพื่อเตรียมจะทำพิธี
แล้วก็เผาไปให้ผู้เสียชีวิตตามความเชื่อ ส่วนแมงคามเป็นยังไงแมงคาม
ด้วงกว่างด้วงกว่างสี่ห้าตัวที่น้องเลี้ยงเอาไว้นะครับ
ซึ่งเป็นสัตว์ที่น้องรักมากก็น้องจะเลี้ยงอยู่ในกระติบที่ ใส่ข้าวเหนียวเนี่ยฮะนี่ฮะนี่ครับ
แล้วก็จะเจาะรูเอาไว้นะแล้วจะพกติดตัวไปด้วยทุกที่
คือวันที่เป็นวันเผาศพลูกเนี่ยแม่ก็ตั้งใจนะครับจะไปทำพิธีด้วยจะเอาไปทำพิธีด้วย
พอเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ
เพื่อส่งให้ดวงวิญญาณของน้องต่อไปครับ